สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
คนนะสามคนนะเจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณดาวสุพัสรา

นะพี่ดาว คู่กับคู่กับ คู่กับขี้เอ้ยเดี๋ยวหมายถึงเลขคู่เลขขี้ไง จะคู่จะขี้เรา
ก็สามารถกัดกันถกกันได้แต่วันนี้พวกเรา

ไว้เราก็พวกเดียวกัน

ทุกวันจันทร์กับทุกวันอังคารนะคะ

แล้วพี่ดาวเนี่ยไม่ใช่แค่มานั่งคุยข่าวกับเรา

พาไปดูอะไรนะดีมากมายเลยนะ ใช่ในประ
ประเทศไทยนี่มีชุมชนที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะ

ต้องแชร์ต้องกดมือถือต้องแชร์เลย ขอเป็นขาแรกได้ไหม ไม่เอาแบบนั้นไม่เอา

วันนี้เรื่องราวของเราก็มีให้ได้ติดตามกันเยอะ

ใครที่ใช้แอปเป๋าตังค์

หลายคนใช้แอปเป่าตังค์กันอยู่แล้ว

หรือว่าใช้ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

อย่างคัดกรองมะเร็งก็สามารถจองได้ค่ะ
ดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อย ดีจังเลยแอปเดียวนี่มัน

โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสป
เขาบอกว่าต้องการจะยกระดับการให้บริการสุขภาพแก่ประชาชน
ผ่านทางแอปเป่าตังค์ที่เราคุ้นเคย
ใครเข้าไปในแอปเป่าตังค์นี่ค่ะคุณสังเกต
ก็สามารถกดเข้าไปแล้วขอรับการบริการได้เลย
โดยก่อนหน้านี้นะคะได้มีการบริการให้จองสิทธิ์รับยาคุมกำเนิด
สำหรับผู้หญิงอายุสิบห้าถึงห้าสิบเก้าปีมาแล้ว
พอจองไว้ตรงนี้ปุ๊บเราก็ไปรับยาที่คลินิกนะ
หรือว่าร้านยาใกล้บ้านรวมถึงหน่วยบริการสาธารณสุขใกล้บ้านด้วย

เพิ่มการให้บริการครอบคลุมไปถึงการตรวจคัดกรองมะเร็ง

ใช่ค่ะคือผู้หญิงต้องตรวจทุกปีนะใช่ไหมพี่ดาว

ตามช่วงอายุนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงนะคะ
แล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์

และที่สำคัญไม่ได้ให้บริการเฉพาะคนที่มีสิทธิ์บัตรทองเท่านั้นนะ
คนที่มีบัตรประกันสังคมคนที่เป็นสิทธิ์ข้าราชการ
สามารถใช้บริการตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ
สำหรับผู้หญิงไทยอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี
สามารถจองสิทธิ์ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้
หรือใครที่เป็นคนไทยชายหรือหญิงก็ได้นะ
อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีสามารถตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่
ส่วนผู้หญิงมะเร็งเต้านมที่รู้สึกว่าตัวเองเสี่ยงหรือเปล่า
ก็สามารถจองได้เช่นเดียวกันนะคะ
ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในแอปเป่าตังค์ที่เราคุ้นเคยนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นคิดว่าจะนำร่องในกรุงเทพก่อน
แต่ว่ามีข้อมูลอัปเดตก็สามารถติดต่อได้นะที่สปสชหมายเลขสายด่วนคือ
มันเป็นคนกลัวเกลียวไปตรวจแล้วเจอไม่ต้องคิดแบบนี้นะ
เพราะบางคนเนี่ยไปเจอช่วงระยะท้ายมันรักษาไม่ทันแล้วไง ใช่เนี่ย

ส่วนผู้หญิงที่ตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเต้านมเนี่ย
จะต้องมีอายุที่ค่อนข้างสูงหน่อย

ที่เหลือที่ฝากไว้ล่ะคะ
ฝากไว้ฝากไว้สามสิบโอ้โหแม่แม่มากเลยนะ
อายุไม่มากแล้วนะ เออคุยกันสนุกจริงเลยนะสองคน

มาดูเรื่องนี้กันบ้างไม่น่าเชื่อครับว่าไอ้ข่าวปลอมแบบนี้
ยังมีคนเชื่ออยู่นะเพราะฉะนั้นมาบอกกันหน่อยแล้วกัน
เรื่องของเรื่องไอ้รถบัตรรถโดยสารทั่วไปนะ
ปกติมันก็เป็นป้ายธรรมดาที่เราเคยเห็น
รวมไปถึงปัจจุบันคุณผู้ชมมันมีเป็นป้ายแบบไฟฟ้าแล้วถูกไหม
แต่มันมีข่าวปลอมออกมาบอกว่าไอ้ป้ายที่เป็นไฟฟ้าของรถสาธารณะทั่วไป

โอ้โหเป็นไปได้เหรอข่าวปลอมนะครับ
เล่าให้ฟังกันหน่อยเพราะว่าไอ้ข่าวแบบนี้เนี่ยเราเห็นทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหม
รถบัสรถเมย์แบบใหม่มันก็จะเป็นป้ายไฟฟ้าแบบนี้

จู่มันมีข่าวปลอมออกมาว่าถ้าเห็นป้ายแบบนี้อย่าไปใช้นะ
รถเมย์ผิดกฎหมาย ถูกกฎหมายทั้งนั้นแหละครับ
โอ้โหขึ้นได้สบายใจเลยฮะเพราะว่าทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเขาออกมาบอกแล้วนะ
นี่เขาได้ทำการร่วมด้วยกับทางกรมการขนส่งทางบกและกระทรวงคมนาคมนะครับ
บอกว่านี่ไอ้ข้อมูลที่แชร์กันออกไปที่บอกว่าไอ้ป้ายไฟฟ้านี่ถือว่าผิดกฎหมายเนี่ย
ไม่จริงขึ้นได้ตามปกติทั่วไปแล้วเขาทำออกมาเนี่ย
ดีแล้วถูกแล้วด้วยไอ้ป้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับ
และแน่นอนฮะเมื่อมีข่าวแบบนี้ออกมาก็ต้องมานั่งดูกันหน่อยว่าเอ๊ะสรุปแล้ว
รถเมย์ของเราควรจะต้องเป็นป้ายแบบนี้หรือป้ายแบบเก่าดี
ผมก็เข้าใจนะไอ้รถเก่าบางทีมันก็ยังเป็นป้ายแบบป้ายธรรมดาทั่วไป
ส่วนรถใหม่ก็จะเป็นป้ายไฟฟ้าแบบนี้แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ
ก็ถ้าเปลี่ยนเป็นรถแบบใหม่แบบนี้ได้หมดทุกสายก็จะยิ่งดี
จะได้สร้างความเข้าใจแบบเดียวกันกับประชาชนเวลามีข่าวแบบนี้ออกมา
เขาจะได้ไม่หลงเชื่อง่ายเพราะทุกสายทุกคันเป็นแบบเดียวกันหมดไง
ไม่ใช่เปลี่ยนแค่ไฟเปลี่ยนรถเถอะ อาจจะเป็นไปได้นะ
แต่ผมเข้าใจมันมีมากมายหลายขั้นตอนคือในบางสายเท่าที่ผมเห็นเขาก็เปลี่ยนเป็นรถคันใหม่แล้ว
แต่บางสายก็ยังใช้รถแบบเก่าอยู่ซึ่งก็คงจะต้องรอการดำเนินการ
เป็นกำลังใจให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะแต่ถ้าเป็นไปได้อย่างที่ผมบอก
ทุกคันทุกสายเป็นแบบเดียวกันหมดจะได้ไม่สับสนวุ่นวายไง
เชื่อว่าตอนนี้ค่อยๆทยอยเปลี่ยน ใช่ตามการเวลาบางทีมันมีเรื่องข้อจำกัดต่างๆระยะเวลาสัมปทานอะไรต่างๆนะคะ
เอาจากเรื่องของข่าวปลอมนะคะเอาเป็นว่ารถคันไหนรถเมคันไหนที่เป็นป้ายไฟขึ้นได้หมด
ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใดเอาเรื่องถัดไปนี่เป็นเรื่องเตือนภัยผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงคนไหนที่ขับรถกลับบ้านคนเดียวกลางค่ำกลางคืนคุณขับไหมคะกลางค่ำกลางคืน
บ่อยมากเลยค่ะระมัดระวังนะคะเดี๋ยวมีรถมาตามจี้ตูดนะตาม
ตามตามเอ๊มาไม่ดีแน่นอนเลยนะคะผู้หญิงคนนี้ก็เจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน
พอเรียกลงมาคุยบอกว่า คุณนั่นแหละ เรียกผมให้ตามมาแน่อ้าวดูคลิปค่ะ
เขากวักเรียกไง เขาเรียกตอนไหน เขาเปิดไฟ เขาเปิดไฟให้ตามมา เขาเปิดไฟให้ตามมามันเหมือน ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ เมาปะเนี่ยพี่ เขาให้ตามมา ใช่ พี่เมาปะเนี่ย โอ้โหยังไม่ได้กินเลยแน่แต่ง่วงนอนแค่นั้นเองผมคิดว่าเขาให้ไปรับ คนนึงให้ไปรับหลังนึง พี่พี่พี่คิดได้ไงอะ แล้วตอนตอนเข้าไปก็มีรถเปิดไฟเห็นป่ะน้องเห็นป่ะ
ไม่ ซอยกลางอะ ไม่ พี่ตามหนูมาตั้งแต่ตรงไหนดีกว่า ตามมาตั้งแต่ตรงไหน
โอ้โห ขับตามมาเฉยเลยมันมีเหรอไฟที่บอกว่าตามมาเลยตามมาเลยจ้า
ไม่มีนะ ไม่มีแล้วผู้หญิงเขาก็ยืนยันหนูไม่ได้เปิดไฟกระพริบ
หนูไม่ได้เรียกหนูไม่ได้โบกมือแต่พี่ตามหนูมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แบบนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวนะคะเอาเจ้าของคลิปนี้ค่ะ
ส่งเรื่องมาร้องเรียนในเพจสายใหม่ต้องรอด
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าหลังเลิกงานขับรถกลับบ้านพักในปฐุมธานี
สังเกตว่ามีแท็กซี่ตามจี้ท้ายมาติดติดเลย
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเขาจี้มาเพราะเขารีบหรือเปล่า
แต่พอสักพักเลี้ยวซ้ายเข้าซอยบ้านแท็กซี่ก็ตบไฟเลี้ยวซ้ายตามเข้ามาในหมู่บ้าน

นี่เหมือนกับว่าขับตามแล้วนะ แปลกละแปลกละ
ตอนนั้นเอกใจก็เลยแอปทีนี้ยังไม่จอดหน้าบ้านตัวเอง

ขับวนในหมู่บ้านเลยไปก่อนวนไปดูซิแท็กซี่ตามไหม
ตาม ตามเฉยเลยตามในหมู่บ้าน อีกเฮ้ย อ้าวอย่างนี้อาการไม่ดีแล้วเนี่ย
จุดสุดท้ายที่มาหยุดก็คือป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
แจ้งพี่ยามพี่ยามพี่ยามแท็กซี่ตามมาไม่รู้เขาตามมาทำไม
พอแท็กซี่ตามไปถาม คนขับรถแท็กซี่บอกว่า
ก็น้องคันหน้าน่ะเรียกผมให้ตามเข้ามา
เธอบอกว่าไม่ได้ตามไม่ได้บอกให้ตาม
เธอก็เลยบอกเอ๊ะยังไงดีนะเนี่ยลงมาเป็นคลิปก็ถามพูดจากันไม่รู้เรื่อง
เธอก็เลยโทรแจ้งตำรวจ อะส่วนรอปภก็ขี่รถไปตามแท็กซี่
แล้วพอเรียกมาก็เป็นตามภาพแล้วค่ะพูดวกไปวนมา
บอกว่าเธอเรียกเธอเรียกสักพักอ้างบอกว่าอ๋อแกรปเรียกเอ้า
แล้วก็บอกผมเป็นคนดีนะประวัติดีนะเช็คเลยเช็คเลย
ผมเคยช่วยตำรวจจับโจรคืออ้างไปต่างนานานะคะ
ทำไมไม่พกล่ะ เอ้าทำไมไม่มีล่ะแต่ทีนี้ค่ะพอตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุ
อืม ตำรวจแทนที่จะเรียกตัวคนขับรถแท็กซี่รายนี้ไปที่โรงพัก อืม
แต่ยังไงปล่อย ปล่อยไปค่ะปล่อยไปดื้อ อ้าวปล่อยไปเหรอ
มีเหตุผลไหม เอาเจ้าของแท็กซี่ขออภัยค่ะเจ้าของคลิป
เขาเล่าให้ฟังเขาบอกไม่รู้หรอกว่าโชเฟอร์แท็กซี่ต้องการอะไรแต่เหตุการณ์แบบนี้มันไม่สบายใจ
อยากให้ตำรวจทำอะไรมากกว่านี้ไม่ใช่แค่เข้ามาดูแล้วก็ปล่อยไป
อย่างน้อยไปลงบันทึกประจำวันไว้ไหม ค่ะ
ไม่ใช่จบด้วยการปล่อยไปเฉย
อยากเตือนผู้หญิงที่ขับรถคนเดียวมองซ้ายมองขวามองหลังให้ดีนะคะ
เพราะไม่รู้เลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเมื่อไหร่
อ้าวสรุปสุดท้าย
ถ้าเขาไม่ได้ถูกเชิญตัวไปที่โรงพักก็ไม่รู้นะสิว่าเขาตามมาทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสินะแล้วเล่นตามมาถึงในหมู่บ้านเลยนะ โอ้มาไกลเลยนะเนี่ย ใช่ แล้วเขาก็อ้างว่าผู้หญิงคนนี้เป็น
เรียกเขา เรียกจริงหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้ อืม เออ ยังไม่ เรียก คือ ส่วนใหญ่การที่จะเรียกแท็กซี่ตอนที่เราอยู่ในรถเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราจะให้คนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะ
นั่งแท็กซี่คันหลังตามไปถูกไหมหรือ จะเป็นการแยกย้ายก็ว่ากันไป ค่ะ
ก็จะมีการเปิดไฟกระพริบผมก็เคยเปิดเปิดไฟพาหมากแล้วก็เข้าข้าง
แล้วก็เหมือนกับว่าโบกหน่อยแท็กซี่ก็จะมาจอดด้านหลัง ก็แค่นั้นเอง แล้วก็ขับไป แต่นี่ในเมื่อผู้หญิงเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เรียก เขาไม่ได้ทำ
แบบนั้นเขาคุณเรียกให้มารับใคร
ก็ตอนนั้นไปกับเพื่อนตอนกลาง

จนถึงขั้นว่าได้รับความเดือดร้อนความเสียหายมากมาย
ทางผู้เสียหายก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูหน่อยนะคะ
บ้านหลังนี้ล่ะคุณผู้ชมที่แก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบเนี่ยบุกมาทวงเงิน

ข้อความที่ฝาผนังบ้าน
รีบโทรกลับด่วนเลยนะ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

เลยแบบนี้ถ้าไม่จ่ายตังค์เนี่ยนะเดี๋ยวมีปัญหาให้โทรกลับด่วน แล้วไม่ใช่แค่ฝากข้อความมาไว้ที่ฝาผนังบ้านนะ นั่นไง
ยังไปงัดบ้านเขาขโมยทรัพย์สินต่างด้วยอะ

บ้านหลังนี้นะคะคือบ้านโนนขาหมู่เจ็ดตะบนนาซายอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
ตำรวจพอทราบเหตุแล้วก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานนะคะ

สอบสวนกับชาวบ้านที่เขาเป็นเหยื่อเงินกู้
ไปคุยกับผู้เสียหายค่ะคือนายทวีศักดิ์สิบแก้วอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เขาบอกว่าระหว่างที่เขากับภรรยาออกไปทำงานรับจ้าง
ไปทำงานหาเงินจะมาใช้หนี้มาใช้จ่ายนี่แหละ แต่พอกลับมาพบว่ามีร่องรอยงัดประตูหน้าบ้าน ตกใจสิตอนนั้นโอ้โหครับ อืม
ตอนไปก็สภาพดีตอนกลับทำไมเป็นแบบนี้
รีบเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินภายในบ้าน
ปรากฏว่าทรัพย์สินศูนย์หายไปหลายรายการนะคะ
อย่างถังแก๊สมูลค่ากว่า สองพัน บาท

เลื่อยโซ่ยนสามพันห้าร้อยบาทก็หายไปด้วย
ลูกหมูตัดไม้ราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
แล้วก็โต๊ะไม้ราคาประมาณห้าร้อยบาทก็ศูนย์หาย
เออแม้จะเป็นทรัพย์สินมูลค่าหลักพันหลักร้อย

และทราบภายหลังว่าแก๊งเงินกู้เนี่ยนะคะ

ดอกเบี้ยโหดมากนะพี่ดาว

เขาก็เลยคิดว่าเป็นเพราะแก๊งบังหนวดเนี่ย
ไม่พอใจที่ผู้เสียหายเนี่ยค้างจ่ายเงินกู้ค่ะนะคะ
เงินต้นเนี่ยหมื่นบาทระยะเวลาชำระคืนตามกำหนดคือยี่สิบสี่วันนะคะ
เขาก็ผ่อนจ่ายจนเหลือยอดหนี้ประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาทแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้ค้างนะเขาพยายามไปหาตังค์ไปรับจ้างมาจ่ายอยู่
แต่เพราะเอิ้นว่าช่วงจังหวะที่คนมาเก็บเงินเนี่ย
มาไม่เจอเขาสองสามวันไงเป็นช่วงที่เขาออกไปทำงาน ก็เลยไม่ได้ชำระ ก็นั่นสิสุด เออก็ คิดว่า ลูกหนี้จะหนีว่างั้นเถอะ
บุกบ้านแล้วก็ทำลายทรัพย์สินแล้วก็ขนทรัพย์สินออกไปแบบนี้เขาบอกรับไม่ได้แบบนี้ถือว่ามันเย้ยกฎหมายกันเกินไป หนี้ก็ส่วนหนี้เขายอมรับว่าเขาเป็นหนี้จริง
แต่เขาก็ตั้งใจไปทำมาหากินเพื่อเอาเงินมาให้
ถ้าคุณจะมาทำแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และเบื้องต้นนะคุณผู้ชมตำรวจทราบตัวผู้กระทำผิดแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหา
บุกรุกลักทรัพย์และทำให้เสียทรัพย์
ส่วนความผิดเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบนั้นนะคะ
โดนอีกหนึ่งข้อหาแน่นอน
ซึ่งก็ต้องอาศัยข้อมูลจากผู้กู้รายอื่นๆด้วยนะคะว่าปล่อยกู้วันละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหม
แต่มันก็เยอะเกินกว่าที่กฎหมายเขากำหนดใช่ไหม
ต้องกำหนดไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ใช่
และนี่ต้องเสียเท่าไหร่บอกว่าเหลือ สี่พัน กว่าบาทใช่ไหมคุณ
เสียวันละแปดร้อยโอ้โหดอกเยอะกว่าต้นอีกเนอะโอ้โหโหดจริงอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะพวกเราก็ไม่เคยที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ไปพึ่งนอกระบบถูกไหมคะ
ก็พึ่งสถาบันการเงินที่ถูกต้องไปแล้วกันป้องกันความเสียหายนะคะ ครับ
เอาทีนี้นะคะจากคดีเด็กช่างกลถูกเพื่อนรุ่นพี่ไปขังตัวไว้
ไปรุมซ้อมไปบังคับบังคับหลายอย่างแหมไม่กล้าพูดเลย
บังคับให้จูบปากบังคับให้ อมอวัยวะเพศแล้วถ่ายภาพประจานในโลกโซเชียลมีเดีย
แม่เขาพ่อเขาบอกว่าไม่ไหวค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ยาวนานมาสองสัปดาห์แล้ว
ใจพ่อใจแม่บอกไม่ไหวมันนานเกินไปเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนทนายดังค่ะ
คนที่ไปเอาไปกันกี่คน ไปกัน สามคนผู้เสียหายเนี่ยนะ เกินมันไกลกว่าจ่ายเงินแล้ว เอาคลิป
กลุ่มพ่อแม่พาน้องสามคนที่ถูกนักเรียนช่างกลโรงเรียนชื่อดังแถวมีนบุรี ประจานเด็ก เขาไม่
เอาตัวไปขังภายในบ้านหลังหนึ่งอยู่ในซอยรามคำแหง หกสิบสาม เขตหัวหมากกรุงเทพ
ร้องเรียนกับทนายดังค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกช่วยติดตามคดีให้หน่อยทนายเพราะว่าน้องโอ๊ตน้องโอ๊ตอายุสิบเจ็ดปีคนเสื้อลายเนี่ยนี่
เป็นอดีตเด็กช่างกล บอกว่าตัวเขาเป็นเหยื่อ ถูกบังคับให้ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม อุ้ยมีหลายคลิป
นี่เป็นแค่คลิปหนึ่งเท่านั้นเองบังคับให้จูบปากกัน น่ะ โอ้โ ห
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะคือเขาเล่าให้ฟังย้อนไปแบบนี้
เล่าให้ฟังบอกว่ามีเพื่อนสองคนที่รู้จักตอนเรียนชื่อกิฟต์กับ
แล้วพอเจอหน้ากันไม่ได้ไปซื้อของสิคะทีนี้ถูกล็อกตัวพาไปบ้านเขาบอกว่าเป็นบ้านเรือนไทยนะ
และหลังจากนั้นพอไปถึงปุ๊บ
ในขณะที่กำลังคิดอยู่เอ๊ะกลุ่มนี้เขาทำอะไรกัน
มีในอีค่ะในอีเนี่ยเดินเข้ามาเลยและถามคำว่า
มึงออกจากโรงเรียนทำไมไปโพสต์อะไรในโลกโซเชียลมีเดียหรือเปล่า
บอกปฏิเสธไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ไม่มีใครเชื่อแล้วหลังจากนั้นเป็นการถูกรุมซ้อม
ถูกทำร้ายร่างกายใช้ปืนขู่บังคับให้ถอดเสื้อผ้า
และทำอนาจารย์หลายอย่างโอ้โหเนี่ยตามภาพเลยนี่เป็นแผล
โดนกักขังอยู่ในนั้นสักกี่วันได้ครับ สองวันค่ะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถูกปล่อยตัวออกมาเย็นวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
แต่พอถึงบ้านสิแล้วสภาพเป็นแบบนี้
พ่อแม่เห็นไม่ปกติแล้วตกใจเลย
ตามตัวมีแต่รอยฟกช้ำใบหน้าปูดบวม
พอถามว่าไปโดนอะไรมาลูกโอ๊ต

ไม่กล้าหรอกไม่กล้าบอกโดนขู่ไว้
จนวันที่สามพฤศจิกายนผ่านไปตั้งห้าวันเนี่ยนะ
พ่อกับแม่ไปเจอคลิปยังไงหน้าลูกตัวเองเนี่ยไปโผล่ในโลกโซเชียลมีเดีย
ถูกทำร้ายร่างกายมั่งถูกบังคับให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้บ้าง
พ่อแม่บอกอับอายมากตัดสินใจพาลูกไปแจ้งความเลยค่ะ

แต่ทีนี้พ่อกับแม่กลัวไม่ได้รับความยุติธรรมเพราะไปรู้ข่าวมาว่า
มีผู้ปกครองของเด็กบางคนในกลุ่มนั้นเป็นผู้มีอิทธิพล
ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาร้องคุณทนายรณรงค์แก้วเพชร
ทนายบอกว่าคดีนี้มีข้อหาเยอะฟังแค่เบื้องต้นเนี่ยเอาไปเลย
อนาจารย์พยายามฆ่า กักขังหน่วงเหนียว อาวุธปืนอาวุธสงครามเนี่ยเยอะเลยนะเกินมันไกลกว่าใจเงี้ยนะเพราะมันทำมันเอาชุดประจำเด็ก
และบอกว่าสัปดาห์นี้จะเร่งรวบรวมหลักฐานจะเอาไปยื่นตำรวจสอบสวนกลางเลย
ดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้เพราะเป็นพฤติกรรมอดีตช่างที่อุกอาจ
และเป็นภัยต่อสังคมไปบังคับเขาได้ยังไง
เนี่ยมันน่าจะหมดไปได้แล้วนะยุคนี้สมัยนี้แบบว่ารุ่นพี่รับรุ่นน้อง
หรือว่าอะไรต่างก็ตามแต่นะที่แบบวัยรุ่นเขาแบบว่ามากันเป็นกลุ่ม
แล้วก็พากันไปทำอะไรไม่ดีอย่างนี้แล้วก็ถ่ายไอ้สำคัญนี่แหละ
ถ่ายแล้วไปลงในโซเชียลคิดว่าเท่คิดว่าดี
สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนผมว่าต้องจัดการให้เด็ดขาดสักทีนะ
รุ่นพี่รุ่นน้องถ้ารับน้องก็รับในทางที่สร้างสรรค์ก็ได้
นะคะก็เป็นเรื่องของปัญหาสังคมที่เรายังคงเจอกันอยู่
ต้องอาศัยช่วยเหลือดูแลกันและกันแล้วกันนะคะ
เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไปร่วมลุ้นหนุ่มสาวคู่นี้หน่อย
แฟนฝ่ายชายเนี่ยเขาจะขอแต่งงานก็ต้องหาบรรยากาศที่มันโรแมนติก
เลยเลือกคืนวันเพ็ญลอยกระทงนะคะไปช่วงบรรยากาศที่เขากำลังปล่อยโคมลอยอะ
แล้วจะขอสาวแต่งงานงานนี้จะสำเร็จหรือเปล่าไปลุ้นกันค่ะ

มันลอยในระดับต่ำแล้วมันเกือบจะโดนคนอยู่แล้วอะ
บรรยากาศที่โรแมนติกก็เลยกลายเป็นบรรยากาศที่แสนจะตื่นเต้น
ตกลง รับคำขอแต่งงานไหมว่าบรรยากาศมันจะลุ้นระทึกหน่อยแต่ก็เอาล่ะขอแต่งงานสำเร็จนะคะ เอาสุดท้ายก็แต่งนะ

บางทีเนี่ยมันก็อาจจะอันตรายกับช่วงสถานการณ์แบบนี้
ไงก็ระมัดระวังรวมไปถึงพวกพลุพวกประทัดด้วยเหมือนกัน

แหวนยังอยู่นะได้
งั้นเปลี่ยนอารมณ์มาหาของอร่อยกันบ้างดีกว่าสองสาว
เป็นหน้าที่ผมเองเดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่ดีต้องมีกากหมู

แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูร้านนี้เด็ดมาก
ติดตามพร้อมกันเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
เนี่ยอย่างที่ผมบอกไหมล่ะก๋วยเตี๋ยวที่ดีต้องมีกากหมู
ไม่เอาก๋วยเตี๋ยวเลยอะอยากได้กากหมูอย่างเดียว
บางคนขอเพิ่มกากหมูแล้ว มากินกับข้าวอย่างนี้ ก็มี ว้ายเฮ้ย

เตี๋ยต้มยำกากหมูสูตรโบราณห้วยขวางรัชดากรุงเทพมหานคร
เขาบอกว่าอยู่แถวในซอยยี่สิบมิถุนาแยกเก้า
จัดไปสิครับเขาบอกว่าใช้น้ำมะนาวแท้ในการปรุงนะ
และที่สำคัญกากหมูสดใหม่ทุกวัน
ร้านเขาเปิดทุกวันนะสิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
จะนั่งทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านก็แล้วแต่
มีในทุกแอปพลิเคชันที่ส่งแบบดิลิเวอรี่ทุกสีไปเลือกดูเอาแล้วกัน
เขาบอกว่าสามารถโทรไปสอบถามกันได้นะจ๊ะหมายเลข
ก็จำง่ายสถานที่ผมว่าก็ว่าหาไม่ยากนะ
ห้วยขวางรัชดาของกินของอร่อยเยอะ
เป็นสถานที่ที่ใครต่อใครก็ชอบไปกัน
ไปบ่อยดิฉันเจอเขาอยู่ที่รัชดาห้วยขวางบ่อยมาก
คุณชอบไปทานอาหารแถวรัชดาใช่ไหมคะ

ผมชอบกินของอร่อยแล้วแถว นั้นรัชดาห้วยขวางของอร่อยเยอะ ค่ะอ๋อ อ๋อ

เพราะอร่อยแบบนี้เราต้องรีบไปตามกันเลยนะคะ
มามาดูคุณยายธาตุแมวหน่อยดีกว่านะ
คุณยายเนี่ยเลี้ยงแมวเหมือนลูกเหมือนหลาน

บรรยากาศการเลี้ยงแมวเป็นยังไงติดตามในช่วง
นี่ เหมือนไหมเลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลาน โอ้ยคุณยาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยายเลี้ยงแมว หรือแมวเลี้ยง ค่ะ
ยาย ยายเลี้ยงแมวคุณชนะคุณดูดีๆเนี่ยคุณยายท่านอาจจะอายุมากจะลุกเหินเดินนั่งอาจจะไม่สะดวก อันนี้คือ

ใช่เวลายายเข้าบ้านก็คือดึงเชือกนั้นให้แมวเดินตามเลย

เดี๋ยวหายไงใช่แมวหายเก่งนะ
เอาจริงแล้วบางทีมันไม่ขับมาด้วยนะ
เคยเจอเหมือนกัน ใช่ไหมคะเออต้องตามหากันให้วุ่นอย่างคุณยายคนนี้ก็อาจจะแบบไม่มีแรงที่จะวิ่งตามแมวเลย
ใช้วิธีนี้ดีกว่าปลอดภัยทั้งคนทั้งแมวด้วย
ครับไปดูความน่ารักของเจ้าตัวนี้บ้างแหมนึกว่าเป็นหมาเป็นแมวเหรอออดอ้อนซะไม่ใช่ควายแล้วนี่มันหมาแมวชัด
ชัด

นี่ไงดูตัวเล็ก ดูน่าเอ็นดู โถ ถ้าจะพูดประโยคคลาสสิกก็ต้องพูดแบบเบาๆด้วยน้ำเสียงน่ารักนะ ตัวเล็ก เออ
ว่า ควายเอ้ย อะคุณจะไปจะไปตะเบงเสียงใส่มันนะ ควายเอ้ยน่ารักน่ารักอะตัวเนี้ยมันมีชื่อนะเจ้าทองแท้ เป็นควายสายประกวดนะครับ เออ อุ้ย
นี่ ที่นั่งอยู่น่ะ โมโม โม โมเดลลิ่งคอยดู ง่วงจน ตาลาย โมอะไร

ต้องฮะอยู่กับทางทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม
ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มเนี่ยก็เป็นฟาร์มควายชื่อดังอีก
ฟาร์มแล้วควายอย่างนี้คุณว่าราคาสักเท่าไหร่

ใช่ไหมเป็นสิบล้านเลยเหรอ นี่เคย

คุณถามตรงเลยว่าผมอยากเป็นควายไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าดิฉันอยากพูดประโยคนึงกับคุณ

เดี๋ยวเราจะให้ดูเรื่องนี้กันบ้างคุณสุพัสรา

ดิฉันมาทั้งทีเนี่ยต้องพาคุณผู้ชมไปลงชุมชนลงพื้นที่กันหน่อย

พูดแห้วเสียหมดต้องใช้คำว่าสมหวัง

สุดมันสุดติ่งกันไปเลย
แต่ว่าจะสนุกสนานแค่ไหนเหมือนที่ฉันพูดหรือเปล่า
เดี๋ยวติดตามกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ปรบมือเกลียวกราวต้อนรับการมาอย่างยิ่งใหญ่ของพี่ดาวสุภัสรา

สงสัยอยู่เดี๋ยวให้ดูและตัดสินใจทีหลังว่า

ชนวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
เลยนะคะในช่วงชุมชนต้องแชร์
สวัสดีค่ะ เจอดาวที่ไหน
สนุกสนานเฮฮาที่นั่นจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยชุมชนต่าง
วันนี้อยู่ที่ชุมชนวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ฝืนยิ้ม
ฝืนยิ้มคุณผู้ชมช่วงนี้มันมีแต่เรื่องเศร้า
ถ้าเศร้าขนาดนี้น้ำตาต้องมาแล้วล่ะค่ะ
เป็นอะไรลูกร้องห่มร้องไห้ทำไมล่ะลูก

ติดมันขาดไปหมด

ป้าหนูร้องไห้ก็สงสารแทนแล้ว

ไปไป ขึ้นรถก็ไป ไปไปงั้น ไม่อยากร้องไห้แล้ว

คุณคุณป้ามากๆนะคะ

หนูยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยป้า
แล้วก็มันมันดุกดักดุกดักนี่เลยอีลูกเอ้ย

จูนเขย่าสิลูกเอ้ยลองดูสิ

เดี๋ยวป้าทำอะ เอออ่าอ่าโอเคป้าลุกป้าเออ ป้าลุกมาเดี๋ยวป้าจะพาไปให้ลูกส้มว่างนะส้มว่างที่วังยาง
ในส้มถือนี่ลูกนะ ใช่ นี่ไงส้มกวาง แอกวาง
ยัง ใช่แล้วลูกแต่ลูกต้องเปลี่ยนให้เหมือนชุดเหมือนปลานะ
ถึงจะสมว่างลูก เปลี่ยนได้ไหมลูก เต้น
ได้เพื่อความสมหวัง

อีหนูเอ้ย

ป้าว่ากลับไปแต่งอย่างเก่าดีกว่ามั้งเออ
คุณป้าหนูต้องขอโทษด้วยค่ะ
หนูแต่งอะไรมาก็สวย
คุณป้าบอกแต่งสวยมันจะได้สมหวัง

เออ โอ้ค่อยๆลูกค่อยๆลูก
เออดีดีแต่หนูสวยแล้ว

แอวเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นต้มว่างเลยลูก
แห้วสมหวังแห้วสมหวัง
หมายถึงแห้วมันเปลี่ยนเป็นสมหวังแล้วเหรอ?

เกลี่ย เอา เกลี่ย เกลี่ยแป้งให้เรียบลูก
แล้วก็เอาเอาเอาหัวแหววางเอานอกขึ้นลูก
เพราะว่าพอแตกหน่อมาเราจะได้พันธุ์ที่ดีลูก

ทำไมในนี้มันมีอะไรหน้าตาแปลกๆ

เนื้อข้างในมันไม่ดีไปทำพันธุ์ไม่ได้

ตั้งนอตั้งๆนี่หัวสวยๆแบบ นี้ลูก นี่

เอาขี้เท้ามากบลูกกบให้มิดเลยให้มิดนอเลย
กบแห้วเนาะไม่กบหน้าเราเนาะป้าเนาะ

กบเสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำลูก

ดามระยะห่างประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเซน

จุดหนึ่งแล้วก็ห่างไปประมาณแปดสิบหรือหนึ่งร้อยเซนก็ผูกจุดหนึ่ง
เราก็จะดำตรงจุดที่เรามาร์คไว้ตรงเส้นเชือกหก
เดือนนึงเจ็ดเดือนที่เริ่มเก็บได้ลูก
คุณป้าว่าแต่ มีไหมนะ ไป ว่าไงลูกมีที่ลูก ไปไหมลูก
ถึงเลยมาเลยบอกแล้วนิดเดียว งั้น มาถึงแล้วใช่ไหม

เท้ายางกันเฮ้ย

โป้ง เออ
ตอนนี้มาถึงนาแห้วแล้ว แล้วทุกอย่างก็พร้อมแล้ว
อย่าไปเหยียบแหวเขา

มาได้จุดนี้แล้วใช่ไหมคะ
บอกว่าจะเจอเจ้าสมหวังเนี่ยเจ้าแห้วเนี่ย
เพราะว่าหนูมองไปตรงไหนมัน หน้าตามันเหมือนกันหมด อะอื มันเหมือนกัน ใช่ไหมลูก

ให้เป็นก้อนนี่อะเนี่ยผู้ดีตีนแดง

ทั้งงัดงัดทั้ง

งัดงัด เอ้ย ก้อนใหญ่มาก ไหวไหม พองัดขึ้นมามันจะได้เป็นก้อนแบบนี้ แบบนี้

หัว เจอหัวแล้วลูก อ้าวได้แล้วได้แล้ว เจอหัวแล้วโชว์ให้ดูหน่อย
เจอหัวจริงๆ

มากระทืบมันเลย ไอ้แก โอ้โห เราก็จะ

มันไม่จริง

พอหาหาคำคำเจอหัว

เขามีแม่ค้ามารับเลยลูก

ยี่สิบสามสิบห้าสิบทางอะลูก นั่นคือเยอ

ท่าทางจะไม่พอสำหรับการแปรรูปนะ

การที่จะเป็นแม่ครัวของป่าได้คุณต้องรู้เทคนิคการตำเบื้องต้น
มือไหนที่ไม่ได้ตำปิดเอาไว้
เพราะว่านี่คือพริกถ้ามันโดดมาใส่ตาคุณ
จบแล้วเหรอ จบแล้ว เพลินมากพี่ดาว

ใช่นี่บุกไปถึงอำเภอศรีประจันทร์เลยนะ

ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนหนังจอนวิกเลยนะ
นี่คือจอนวูเป็นผู้อำนวยการสร้าง
จอห์นวูเป็นผู้อำนวยการสร้าง สกู๊ปตัวนี้นะคะ ก็คือรถอีแตนเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะขับจริง ๆ แต่แบบไม่แน่ใจตัวเอง กลัวลงนาลงข้าง เออ ค่ะ อ๋อ
ทางไปแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ทำงานก็เลยใช้วิธีการขยม

แห้วเนี่ยอุ๊ยตายตีปากตัวเอง

จะไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างนะคะ

ก็ทำอะไรนะเอ๊ะเอียงซ้ายเอียงขวาทำท่าทำทางเนี่ย
เหมือนอีดออดหรืออายกันแน่อะเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ใช้ประตูเหล็กอยู่บ้างมีปัญหานะ
ถ้าเจอแดดเปรี้ยงแล้วก็ปัญหามันจะเป็นแบบนี้ครับ
ไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบ มันใช้มือไม่ได้อะประตูเหล็กมันร้อน

บ้านผมสมัยก่อนก็อย่างนี้เอามือไปจับไม่ได้

หยาบคายนิดนึงนะตูดผมเนี่ยเป็นรอยหมดเลย

โอ้โหพูดคำว่าตูดออกอากาศก็ได้เนอะ
คุณผู้ชมคะปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าววันนี้นะคะ
ดูความน่ารักของคุณยายและลูกสมุนของเขา
คุณยายมีลูกสมุนแต่เป็นหน่วยตัว

อะรายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่

ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุก
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ